มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะเป็นเหตุอุกอาจที่มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ดีก็ถือปืนบุกเข้าไปยิงผู้ชายอีกคนนึงถึงในบ้านเขาเลยนะคะ
แต่ว่าผู้เสียหายที่ถูกบุกเข้าไปยิงเนี่ยเขารู้เรื่องปืนดีเขาก็พยายามที่จะแย่งปืนแล้วก็ทำให้แมกกาซีนปืนเนี่ยร่วงลงมา
สุดท้ายก็ต่อสู้กันอยู่แบบนี้ค่ะสาเหตุที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่มาเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วเนี่ยค่ะ
วันนี้เนี่ยเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่บ้านหลังนี้ค่ะแล้วก็ไปเจอกับผู้เสียหายที่เขาถูกผู้ชายวัยรุ่นบุกเข้ามาถึงบ้านเพื่อที่จะเอาปืนมายิงเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายชื่อว่านายพงเดชสังกะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ไปเจอทั้งนายพงเดชแล้วก็ไปเจอทั้งพ่อเขาด้วยค่ะ คุณพ่อคำรณสังกะอายุ หกสิบสี่ ปี ทั้งคู่กำลังเดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะ
ตัวนายพงเดชผู้เสียหายก็เล่านาทีวินาทีที่เกิดเหตุให้ฟังแบบนี้ตอนแรกเนี่ยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้เดินเข้ามารู้เลยว่าโอ้โหเป็นปัญหาเรื่องแฟนเก่าแน่ๆ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีสติอยู่แล้วก็มีความรู้เรื่องปืนอยู่บ้างก็เลยตัดสินใจจับไปที่ปืนทำให้ลำกล้องปืนไม่เคลื่อนตัวไปด้านหลังหมายความว่าปืนจะยิงไม่ออกนะคะ
จากนั้นเขาก็พยายามต่อสู้สุดชีวิตเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ
จังหวะเขาจะถึงตัวผมอะผมก็ถึงตัวเขาเขาเล็งมาทีนึงแล้วแล้วทีนี้ผมปัดปัดเสร็จเขาก็ตบตบมาโดนข้างหูทีหนึ่ง อืม
ทีนี้เขาไม่มีจังหวะยิงแล้วผมก็จับจับสไลด์เขาไว้กดแต่จังหวะที่แย่งกันปืนจอดที่ผมตลอดไม่ได้ไปที่อื่นเลย
ไม่มีออกซ้ายออกข้าง เจาะให้ผมตลอดเลย สองมือสองมือจับเขาก็สองมือ ยื้อกันในบ้านแป๊บนึงแล้วก็เขาก็ดึงผมก็พยายามดึงตัวเองออกไปข้างนอกผมก็คิดว่าโดนยิงแล้ว แต่ มันหมดแรงมันก็มันก็แรงดีนะ
มันก็เขาก็หมดแรง ใช่ เขาเห็นผมสู้ไง ใช่ แล้วเขาก็ เขาก็วิ่ง วิ่งสลัดหลุดออกจากกันไป
พงเดชสติดีครับมีความรู้เรื่องปืนก็เลยรู้ว่าเวลาแย่งต้องจับอะไรตรงไหนนะคะแล้วเขาก็ให้ข้อมูลอีกว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้ชายที่มาก่อเหตุเข้าใจผิดว่านายพงเดชไปคบกับอดีตแฟนเก่าของเขาก็เลยหึงหวงค่ะนายพงเดชยืนยันว่าไม่ได้ไปคบหา
เลยแต่ยอมรับว่ามีการคุยแชทกันแค่นั้นเองนายพงเดชบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองควรจะต้องเป็นคนโกรธหรือเป็นคนหึงหวงเพราะว่าผู้ชายที่มาก่อเหตุพยายามจะยิงใส่เขาเนี่ยนะไปคบกับแฟนเก่าของเขาแต่เขาเองไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าถือว่าเลิกรากันไปแล้ว
จริงอยากฝากบอก คนที่ที่เขาทำผิดมากกว่า เพราะเหตุการณ์นี้ต้องเขาก็ต้องเข้าใจเขาสื่อคนอื่นด้วยว่า เรื่องมันจบไปแล้วต่างคนมันต่างจบไปแล้ว แต่คุณจะกลับมาคืนดีกันมันมันมันก็สิ่งของคุณเราใช่ป่ะเราก็ ไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไร อืมแล้วเรามามาอืมว่าไง อืม ทำเราเงี้ย ใช่ป่ะใครผิดใครถูกมันก็ จริงๆไม่น่าเกิดด้วยซ้ำ
คือเท่าที่ฟังเนี่ยเท่ากับว่าทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างคบกับแฟนเก่าของกันและกัน แต่ทีนี้คนที่บุกมายิงเนี่ยหึงเพราะว่าเห็นว่านายพงเดช ไปแชทหาแฟนเก่าของตัวเอง อืม
ค่ะแต่นายพงเดชบอกว่าก็แค่แชทคุยกันไม่ได้ไปคบหากันเป็นแฟน ถึงเขาจะคบกันหรืออะไรก็ตามคุณก็ไม่มี สิทธิ์จะต้องไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้หรือว่าโอ้โหบุกไปยิงเขาเนี่ยนะคะ อ่าครับ อืม ครับ
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อของนายพงเดชก็อยู่บ้านนะคุณ พ่อคำรณบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอยู่หลังบ้านแต่ได้ยินเสียงชาวบ้านร้องเรียกว่าลูกชายโดนรุมพ่อก็เลยคว้าท่อแป๊บวิ่งออกมาจากหลังบ้านนะคะตั้งใจว่าจะมาช่วยลูกชายเดี๋ยวให้พ่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ อ่า ตอนนั้นคิดว่าเขาต่อยกันคิดว่าต่อสู้กัน คือนึกสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่า ยังไม่เห็นปืน
เพราะผู้หญิงคนนี้ ตอนนั้นยังไม่เห็นปืน
คนข้างบ้านเขานั่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุสองคน
เขาก็ร้องตะโกนว่าตาตาลูกชายโดนลุมลูกชายโดนตี
ใจก็คิดเลยว่าคงมาหลายคน
ก็วิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านก็ฟ้าแป๊บไป
เขาก็ลากกันออกไปแล้ว ออกไปกลางถนนแล้ว

ช่วงนั้นก็คิดว่าทะเลาะกันธรรมดาคิดว่าต่อยตีกัน

กลัวว่าถ้าหนักไปเราจะสวย
ถ้าถามว่าผมตีหัวสลบตรงนั้นเนี่ย
ผมตีเข้าหลัง แล้วตีก็ไม่แรง
เพื่อให้เขาหยุด เพื่อให้หยุดกัน

ตีไปสองครั้งบางครั้งหรือสองครั้งเนี่ย

พอเห็นปืนทีนี้ทำไงก็ตีแขน

คือจุดประสงค์เราเพื่อจะให้ปืนหล่น

หลังจากที่ลูกชายเลิกกับแฟนเก่าไป

ที่เลิกกันไปมีปัญหาอะไรค้างคากันอยู่หรือเปล่า

คุณพ่อบอกว่าประมาณสัปดาห์ก่อน

ขับรถเก๋งคันเดียวกับหนุ่มที่มาก่อเหตุ
เข้ามาในบ้าน มาบอกว่าจะเก็บข้าวเก็บของ
พ่อก็เลยมั่นใจว่าก่อนเกิดเรื่องแฟนเก่าของลูกชายคงกำลังคบหากับ
หนุ่มคนที่ก่อเหตุอยู่อะค่ะ อืม แต่ว่าที่คุณระวีการไปถามมาเนี่ย
ดูเหมือนว่านุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ย จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวเรื่องของ
แฟนเก่าของอ่านายพงเดชที่มาคบกับตัวเองอะนะ อืม
แต่ไปหึงแฟนเก่าของตัวเองที่นายพงเดชกำลังแชทคุยด้วยไง ค่ะ
มันก็เลยยุ่งไงนะ ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านห้องแถวชั้นเดียวอยู่ในซอยบ้านสวนเศรษฐกิจสามสิบสี่
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับพบว่ายังมีกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าตอนที่หนุ่มคนก่อเหตุขับรถยนต์แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านหลังเกิดเหตุ
ก็ดูมีท่าทีปกติดีไม่ได้มีพิรุธอะไร
แต่พอหายไปในบ้านหลังนี้ไม่นานก็ได้ยินเสียงกระจกบานเกร็ดแตก
ก็หันไปดูปรากฏว่าเห็นทั้งคู่กำลังต่อสู้กันอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เห็นแย่งปืนกันอยู่เท่านั้นแหละชาวบ้านแถวนั้นโอ้โห
วิ่งหนีตายกันโกลหนเลย ค่ะ
แล้วเขามาจอดแล้วก็เปิดประตูแล้วก็เดินลงไปแล้วก็นึกว่ามาบ้านนู้น
มาหก เดินเข้าไปแล้วก็นึกว่าเขาคุยกันนึกว่าเขาเล่นกันนะ
เห็นปั๊มกันไปตีกันไปตีกันมาดึงกันออกมาข้างนอก
กลัว ตอนแรกว่าจะวิ่งไปช่วยมันนั่นแหละ วิ่งไปถึงรถดำนั่นแหละ
ยอนบอกว่ามีปืนมีปืนมีปืนมีปืนแล้วก็วิ่งวิ่งหนี
เห็นแค่นั้นแล้วมันก็ขับรถออกไป มันยิง
ก่อนที่จะขึ้นรถมันก็ยิงไปอีกนัดหนึ่ง
ส่วนจากคำบอกเล่าของผู้เสียหายนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกา
ก่อนเกิดเหตุกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน ผู้ชายคนก่อเหตุเดินเข้ามาหาถึงในห้อง
จังหวะนั้นลืมตาตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็เห็นว่าตัวเองกำลังถูกเล็งปืนเจาะยิงอยู่
ก็เลยเข้าไปจับปืนนะฮะนี่ฮะเราทำเป็นภาพกราฟิกแบบนี้นะครับ
คือพอเห็นว่าปืนเนี่ยเล็งอยู่ปุ๊บตื่นขึ้นมาก็เข้าไปจับปืนเลย
พยายามทำให้ลำกล้องของปืนไม่ทำงานเพื่อให้ปืนยิงไม่ออกนะครับ
แล้วก็มีการต่อสู้มีการยื้อแย่งปืนกันเกิดขึ้นนะครับ
ผู้ชายคนที่เข้ามาก่อเหตุได้ใช้ปืนตบเข้าที่ใบหู
ได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งคู่ก็ยื้อแย่งปืนกันออกมาถึงบริเวณหน้าบ้าน
โดยที่ไม่รู้ว่ากระสุนกับแมกกาซีนมันตกพื้นไปแล้ว
ก็เหลือแต่ตัวปืนนะครับแล้วก็มีคนมาเห็นก็ตะโกนบอก
พ่อของ คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยให้เข้ามาช่วย
พ่อเขาก็ถือท่อนแป๊บวิ่งเข้ามาแล้วก็ตีที่หลังของคนก่อเหตุไปหนึ่งถึงสองครั้ง
พอพ่อเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีปืนก็เลยตีเข้าที่แขนนะฮะ
เพื่อจะหวังให้ปืนเนี่ยตกนะครับ แล้วต่างฝ่ายต่างก็หมดแรงนะ
ยื้อแย่งปืนอะไรกันอยู่เนี่ยก็เลยแยกออกจากกันนะครับ
ส่วนคนเป็นพ่อก็รีบพาลูกชายวิ่งหนีเข้าบ้านหนุ่มคนก่อเหตุ
ก็วิ่งหนีไปขึ้นรถยนต์ของตัวเองแล้วก็ขับหลบหนีไป
ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีบอกว่าเรื่องนี้ไม่ซับซ้อน
เป็นเรื่องของความหึงหวงกันใช้ปืนข่มขู่กัน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานทั้งหมดก็เจอกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่ห้านัดค่ะ
มีแมกกาซีนตกอยู่หนึ่งอันมีโทรศัพท์มือถือของคนร้ายตกอยู่ด้วยเครื่องหนึ่ง
ตอนนี้รู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะ คนที่ก่อเหตุใช้ชื่อใน เฟซบุ๊ก ว่าในปาล์มนาป่า
ล่าสุดมีรายงานว่าญาติของหนุ่มที่ก่อเหตุติดต่อขอเข้าพูดคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
ว่าไม่นานจะได้ตัวมาดำเนินคดีข้อหาก็คือพยายามฆ่า
เนื่องจากใช้ปืนข่มขู่และทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ